กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญ
นะครับที่ครอบครัวของคุณแม่รัศมีจากจังหวัดสะแก้วนะครับ
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาส
ในการตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
ถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคำถามมีมูลค่าหมดทุกคำตอบมีความหมายสำหรับ
ครอบครัวเราหมดเพราะฉะนั้นต้องร่วมแรงร่วมใจกันให้ดี
นะครับเลือกคำถามที่ดีแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
ที่สุดคุณแม่รัศมีครับพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ผมขอเชิญคุณแม่รัศมีขึ้นมา

ชื่อรัฐค่ะ เป็นแม่ของหนึ่งมิวมิ้นค่ะ ลูกสามคน
พิการสองคนค่ะพ่อแม่เองก็เป็นขากล้ามเนื้ออ่อน
แรงเหมือนกัน จะเมื่อยปวดขาและปวดหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ็บอยู่ทั้งในกระดูกค่ะเหมือนคนแบบกระดูกหัก
อะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่อยากให้ลูกเป็น น่าจะมาเป็นเรา
คนเดียวไม่น่าจะให้ลูกเป็น
ผมมีเรื่องทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องนะครับที่จะนำมาตั้ง
เป็นคำถาม คุณแม่รัศมีจะต้องเลือกตอบเพียงหนึ่งเรื่อง
ก่อนเป็นข้อแรกนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาดูห้าเรื่องพร้อม

เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสระแก้ว เรื่องที่สอง โรงเรียน เรื่อง
ที่สาม สถานที่ในจังหวัดสะแก้ว เรื่องที่สี่ แคนตาลูป เรื่องที่
ห้า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่รัศมี
จะเลือกตอบเรื่องไหนครับ โรงเรียนค่ะ คุณแม่รัศมี
เลือกตอบเรื่องโรงเรียนเป็นเรื่องแรกนะครับ
ตอนที่น้องหนึ่งไปโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนสอนอะไร
ครับแม่ ยกแขน ยกแขนเอาเอาเอายางอะร้อยร้อย
ยาง แล้วก็มาดึงยับอย่างนี้ค่ะ แล้วปกติน้องเป็น
ยังไงฮะคือน้องไม่สามารถที่จะยกแขนได้เลย ยกแขน
ไม่ได้ค่ะติดติดติดตรงนี้เลยติดเลยอะแบบเหยียดไม่
ได้เลยค่ะเขียนไม่ได้ แต่พอไปเรียนแล้วเนี่ยน้องหนึ่ง
สามารถที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น กลับมาแล้วแม่ ใช่ค่ะ
ดีใจไหมพอเห็นอย่างนั้นพอน้องพัฒนาการดี ก็ดีใจค่ะ
เพราะว่าน้องพัฒนาการคืบหน้าไปเรื่อยค่ะ แต่ตอนนี้น้องหยุด
เรียนไปห้าเดือนถึงไหมฮะ เพราะฉะนั้นพัฒนาการเป็น ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างครับ ก็เริ่มซุดลงค่ะ คือว่าเขาจะเริ่มแขน
ขาเริ่มติดค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ไม่ยืดค่ะ นี่ก็
ต้องขายให้เขาเอาค่ะ ถ้าตอบคำถามข้อนี้ได้ถูกเนี่ย
แม่อาจจะสามารถที่จะไปซื้อเครื่องกายภาพบำบัดได้
ตั้งใจให้ดีนะคุณแม่เราเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าคำถาม

โรงเรียนที่น้องหนึ่งไปเรียนในจังหวัดสะแก้ว มีชื่อเต็ม
ว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสะแก้ว
ตัวเลือกที่สอง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสะแก้ว
ตัวเลือกที่สาม ศูนย์การศึกษาจังหวัดสะแก้ว ตัวเลือกที่
สี่ ศูนย์การศึกษาประจำจังหวัดสะแก้ว
แม่ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะเอาข้อไหนดี คลับคล้ายคลับคลาว่า
ชื่ออะไรจำไม่ได้นึกอยู่ ว่า ว่าชื่ออะไร
ข้อหนึ่งค่ะ คุณแม่รัศมีเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งคือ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

คุณแม่รัศมีเลือกให้คุณพ่อมณัฐขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านต่อไปนะครับ
แล้วส่วนเรื่องที่คุณแม่รัศมีจะเลือกให้คุณพ่อมณัฐมาตอบคือเรื่องอะไรครับ

ข้อห้าก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

ขอเชิญคุณพ่อมณัฐขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองครับ
พ่อครับเวลาที่พ่ออยากรู้ข้อมูลข่าวสารหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยพ่อชอบอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ชอบอ่านข่าวอาชญากรรมครับ

หนังสือพิมพ์ครั้งสุดท้ายล่าสุดเลยเมื่อไหร่?

ยากไม่ยากเอาใจช่วยนะครับเพราะว่า คำถามของเรื่องนี้คือ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ราคาฉบับละเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดบาท
ตัวเลือกที่สอง สิบบาท
ตัวเลือกที่สาม สิบสองบาท
ตัวเลือกที่สี่ สิบห้าบาทครับ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วยกันลุ้นนะครับว่า
คำตอบที่คุณพ่อมณัฐจะตอบออกมา
นั้นคือเท่าไหร่นะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณพ่อมณัฐเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คุณพ่อมณัฐเลือกตอบตัวเลือกที่สาม สิบสองบาทนะครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่เท่านี้พ่อจะต้องเลือกครับว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณพ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อมณัฐเลือกน้องมิ้นให้ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วเรื่องที่คุณพ่อมณัฐจะเลือกให้น้องมิ้นตอบคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ

สถานที่ในจังหวัดสะแก้วและแคนตาลูป

คุณพ่อเลือกเรื่องจังหวัดสะแก้วให้น้องมิ้นขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญน้องมิ้นขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สามครับ
อยู่สะแก้วมากี่ปีลูก

รู้ไหมว่าที่สะแก้วของเรามีกี่อำเภอ

น้องมิ้นอยู่ในอำเภออะไรลูก

คำถามของเรื่องนี้คือ

ก่อนแยกตัวออกมาเป็นจังหวัด
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
เคยเป็นอำเภออยู่ในจังหวัดใด

ดูสีหน้าหนูมั่นใจมากเลยนะ

มิ้นเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

มิ้นเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูก

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ ค่ะ

จะให้คุณยายลี

สถานที่ในจังหวัดสะแก้ว

ขอเชิญคุณยายลีขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านสุดท้ายครับ
จ๋าผลไม้ที่ชอบที่สุดคืออะไรครับ

แล้วรู้หรือเปล่าว่าแคนเตอร์ลูปเนี่ย
คือผลไม้ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดสาแก้วยายรู้ไหมครับ

คำถามมีอยู่ว่า
แคนตาลูปผลใดในสี่ผลนี้ มีน้ำหนักมากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งผลที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองผลที่สอง
ตัวเลือกที่สาม ผลที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ ผลที่สี่
คุณยายมายกดูได้เลยครับดีไหม
ชั่งน้ำหนักดูได้เลยมาเดี๋ยวผมประคองไปครับ
ไปจับดูว่าผลไหนมันหนักที่สุดนะ

ที่ประยุกต์ดูแล้วมันเลขสองหนักที่สุดค่ะ
คุณยายลีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองคือผลที่สองนะครับ

คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยแล้วลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของคุณแม่รัศมีนะครับจะสามารถได้เงินทุนไป

ถ้าข้อนี้ตอบถูกหมายถึงว่าครอบครัวเราจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
โรงเรียนที่ น้องหนึ่งไปเรียนในจังหวัดสะแก้วมีชื่อเต็มว่าอะไร

ถูก
สวัสดีครับ